พวกเราโหลดแล้วคุณราคาโหลดหรือยัง
โหลดแล้วเฮงฟันธง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้
สนับสนุนโดย สองความอร่อยเหนือระดับจากดัชมิลล์พรีเมียมมิลค์
เต้าหู้ไข่ไก่ซีพีมีดีมากกว่าแกงจืด
ทอล์กทะลุดาว สวัสดีคุณผู้ชมแฟนรายการทอล์กทะลุดาวนะคะ

ผ่านไป ไวเหมือน โกหกครับ อีกไม่ถึงสิบ กว่าวันเร็วไหม นี่ ธันวาแล้วนะนี่ ธันวาแล้วนะ ทำทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันบ้างหรือยังเรา
เราเห็นเขาโพสต์กันในตามโซเชียลไหมฮะ
ว่า เงินเก็บก็ยังไม่มีผัวก็ยังหาไม่ได้
ความอ้วน ไอ้เงินไม่เท่าไหร่ไอ้เงินไม่เท่าไหร่อันผัวเนี่ยชอบผัวก็ยังหาไม่ไ
แม้แต่คืนเดียวสำหรับคืนวันพฤหัสบดีต้องบอกก่อนนะ
แต่วันนี้เรายังมีแขกรับเชิญอยู่ก่อน
ต้องบอกว่าแขกรับเชิญของเราคนนี้สวยมากด้วยความสามารถ
ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย

อ๋อแฟนเก่ากิจศรีภูมิเศษใช่ไหมฮะ

ข่าวป้องนวัดเอ่ยข่าวกิจศรีภูมิเศษเอ่ย

และที่สำคัญเป็นเจ้าของมงกุฎ

ต้องบอกว่าล่าสุดเลยคือต้องเธอคนนี้

เธอผ่านมาการประกวดหลายเวที

น้องศศิสินทวีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยตายแล้วเอาคนสวยมาก็หมดกันแล้วสิเรา ยืน ดู สิสูงเท่าไหร่อะ หนูไปถอดรองเท้าส้นสูงไว้หน้าบ้าน ร้อยเจ็ดสิบสามเอง ค่ะถอดมันก็เหมือนคือคุณขา

พอกันมันขาดอะไรอันหนึ่งไปไม่ได้เลย
ต้องมีครบเนาะ นี่ ค่ะ ดังก่อนได้รับตำ
แหน่งดังก่อนมีข่าวเช้าก่อนได้รับ

ข่าวเช้าเลยดีกว่าข่าวว่ากิ๊กกักกับป้องนวัดกิ๊กกักกับกิจศรีภูมิเศรษฐ์
ก่อนได้รับมงกุฎอันนี้อีก ใช่ค่ะ เออเออเน
องคะช่วยถามเรื่องงานน้องก่อนไหมคะ มาถึงใจร้อนเดี๋ยว เอาเอาก่อนเหรอคะ
นะพิธีกรพวกพี่ใจร้อน อยากรู้ประเด็นเลยที
เดียว เอาเอาเพิ่งกลับจากญี่ปุ่นไหมคะ อ๋อรู้สึกยังไงได้ ค่ะใช่ ค่ะ
แรกอยู่แล้ว เพราะว่าได้เป็นตัวแทนประเทศไทยเลย แค่นี้ก็รู้สึกภูมิใจ อืม

มงเล็กให้ ใช่อ๋ ออืมเห็นไหม
แต่การไปเตรียมประกวดนางงามของคุณ
เขาบอก คุณเตรียมตัวมาครึ่งค่อนชีวิตเลยเหรอ ค่ะ

ประกวดมากี่เวทีแล้วจำได้ไหม
โห ประมาณ ห้าหกเวทีถ้ารวมกับเวทีนางแบบด้วย
ปีกับห้าเวทีหกเวทีนี่ถือว่าเยอะเหมือนกัน

ได้ข่าวลงทุนที่จะไปเรียนลงทุนที่จะแบบว่าอยากความใฝ่ฝัน
อยากเป็นนางแบบนางงามเลย เออไม่

เพราะว่ามีเพื่อนยุว่าแบบเออหุ่นดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็สูงลองไปประกวดนางแบบดูอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราคือนางแบบใช่ไหม ใช่ค่ะ

คือที่บ้านเนี่ยเขาเห็นเรารักอะไรหรือว่าชอบอะไรเขาก็สนับสนุน

หมอลักษณ์ทำไมเงียบแล้วยิ้มกลุ้มกลิ่ม
รอเดี๋ยวก่อนหน้าที่นี้ไม่ใช่หน้าที่ผม
รอเขารอฉกตอนดวงอย่างเดียวเลย

แล้วสรุปเรื่องผู้ชมผู้ชายไม่ถามเลยเหรอ?
ต้องถามช่วงหน้าแน่นอนคุณผู้ชมค่ะ
เขาหลังจากที่ได้ตำแหน่งเมื่อกี้ลูกมดบอกแล้วว่า
ชื่อเสียงมาก่อนที่จะได้ตำแหน่งซะอีก

มาทั้งเรื่องของการเป็นนักล่ามงกุฎ
ต้องบอกว่าทุกเรื่องได้รับการเคลียร์แน่นอนในช่วงหน้า
ทอล์กทะลุทะลวงให้ถึงดวงดาวเลยสักครู่เดียวค่ะ
คุณพ่อลงทุนให้ไปเรียนกับนางแบบอาชีพเลยนะ

เวทีแรกเนี่ยไม่ได้รางวัลอะไรเลย
เอาล่ะ บูรณาการตัวเองเลย ตกรอบ
โดยการไปอัพไซต์ให้มันใหญ่ขึ้นมาเลย
เพื่อที่จะแบบว่าไปลงประกวดอีกรอบใช่ไหมครับ
เมื่อดาวอังคารกุมจุดเกิดก็แปลว่าเป็นคนที่มีความกล้า
มีความทะเยอทะยานเพราะดาวอังคารมาจากเรือนสุพะ
แปลว่ามีความปรารถนาและโลกจิตซาดิตกับการแข่งขัน
สัปดาห์นี้จะมีคนที่เป็นคู่จริงเนี่ย
จะต้องเป็นคู่ที่แก่กว่ามากและเป็นคู่รับ
ลับ หัวเถิกๆหน้าผากกว้างๆหน่อย